น พี่ไปไหนมาตั้งสามวัน เฮ้ย
ในฐานะที่แกเป็นเพื่อนที่ฉันรักมากที่สุด ฉันว่ามันกำลังจะมีชู้อะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของพวกผู้ชาย แกเข้าใจไหม

เขาไม่ใช่คนเดิม รดน้ำมนต์เราเราก็เตะขันน้ำมนต์เหมือนกัน
รักษากูไม่ได้หรอกมันดังขึ้นมาว่าคณะเนี้ย เสียสติไป นางเอก
ไม่ได้แล้วจริงๆนะถ้าพลาดนั่นหมายถึงว่าชุดมัดซีหาบเหิบกระบงกระบุงอยู่กับเราหมดเลยนะ จ้ะมันมันเป็นสิ่งสำคัญของเราอะเราจะไม่ได้เขากลับบ้าน

สวัสดีครับมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ โรงรับจำนำแห่งความหรรษาเฮฮาเปิดทำการแล้วนะครับ
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

ทางรายการของเรานะฮะมีกิจกรรมพิเศษ
สุดพิเศษจริงให้ได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ในตอนนี้นะฮะเพื่อลุ้นรับของรางวัล

กับกิจกรรมปริศนารับจำนำ
สำหรับกติการ่วมสนุกปริศนารับจำนำ
เพียงแค่คุณผู้ชมสังเกตและจำตัวเลขปริศนา
ที่จะขึ้นมุมจอในแต่ละช่วงของรายการ

คู่กับตัวเลขปริศนาเพียงหนึ่งภาพ
จากนั้นนำรูปไปโพสต์พร้อมกับบอกตัวเลขปริศนา

ที่ใต้โพสต์กิจกรรมประจำสัปดาห์
ในเพจรายการเกมรับจำนำ
ใครทำตามกติกาได้เร็วที่สุด ห้า ท่านแรก

ตั้งแต่จบรายการถึงสองทุ่ม
อ่ารอ ลุ้นกันเลย นะคะ แต่ว่า เออ รอลุ้นกันลุ้นกัน
ผู้จำนำของเราอะเป็นอดีตลิเกสาว
โดนทั้งเพื่อนรัก โดนทั้งคนรัก
แทงข้างหลังจนสติเสียไปเลยพี่

เพื่อนรักที่สุดในชีวิตของเรา

กับคนที่เรารักที่สุดในชีวิตของเรา

แล้วทำเรื่องแบบนี้คนมันรับไม่ไหวไง

เราไปดูเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ เรื่องนี้ชื่อว่า
เพื่อนใจคด ทรยศแย่งสามี

ที่ทำงานกลับบ้านมาเนี่ยเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว

คำก็งี่เง่าสองคำก็เซาซี

กลับมาคืนนี้เราต้องเคลียร์กัน

นี่ขวัญเมื่อคืนน่ะพี่ต้นผัวแกอะไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม

ก็เมื่อคืนน่ะฉันเห็นพี่ต้นน่ะไปกับผู้หญิงที่ตลาด
แต่เขาบอกฉันว่าเขาไปทำงานนะ
งานถ้าจะหนักนะ ประคองกันตัวอ่อนเลย

ศักดิ์
ขวัญ แกมาหาฉันแกมีเรื่องอะไรหรอ?
ในฐานะที่แกเป็นเพื่อนที่ฉันรักมากที่สุด

แก พี่ตุลมันไม่กลับบ้านมาสามวันแล้ว

อืมไม่ลองนะแกเดี๋ยวไม่สวย

อืม ฉันเข้าใจ

มีอะไรแกก็มาปรึกษาฉันได้ตลอดเลยเพราะ

แกเป็นเพื่อนที่ดีของฉันจริงๆ
ฉันเป็นเพื่อนแท้ของแกนะขวัญ ขวัญ วันนี้พี่ไม่กลับบ้าน
ไม่ต้องรอ นอนได้เลย ไม่เชื่อ

ไม่

อีเพื่อนชั่ว

อะไรขึ้นกับชีวิตกู กูไม่อยากอยู่แล้ว

อย่าเลยน้องน้องขอ ลาไกล
อย่ามาเหนียวรั้งใจ รั้งใจ ปล่อยให้น้องจร
เบื่อชายเจ้าชู้
เรียนรู้ตำรากลอน

แดดร้อนเดี๋ยวพี่ก็จร
ปล่อยน้องลาไกล หง

แต่อย่างนี้ถ้ารักมากเสียใจมาก
ตั้งสติไม่ทันสติหลุดได้

สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ

ถ้ากินยาก็อาการจะปกติ

เราคุยกันรู้เรื่องเพราะผมก็ลืมกินยามาเหมือนกัน
ดีขึ้นแล้วหน้าตาเขาสดใสผ่องแพ่ว
แล้วคุณกลับมาเป็นปกติแล้ว

คือขวัญประชาศรีประจันทร์ค่ะ
เธอใช้นามสกุลว่าศรีประจันทร์

ทำไมเธอถึงกล้าใช้นามสกุลศรีประจัน

เลี้ยงขวัญประชามาตั้งแต่เจ็ดแปดขวบนะคะ
เธออย่ามาพูดลมๆแล้งๆไม่ได้นะ
เพราะว่าวันนี้เรามีเจ้าของนามสกุลมานั่งอยู่ในรายการเราด้วย

สวัสดีค่ะ
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปาการแสดงปี๒๕๓๙จาวแม่

อีกท่านหนึ่งที่ นั่งอยู่ข้าง ค่ะ
คุณแม่พยอมเป็น คุณแม่เป็นแม่ของขวัญ

ก็ที่ต้องทำงานร่วมกันโดยที่แม่ก็ไม่รู้จักมาก่
หลวงพ่อเหลื่อมเขาเอามาให้แสดงเป็นกัณหา

เวลาแม่กลับบ้านก็ต้องเอาเข้ามาด้วย
เอาไปด้วยเอามาด้วยจนลืมไปว่าไม่ใช่ลูกเราหรอก
โอ้ แล้วก็ติดทางนี้เนี่ย
เขาจะติดมากกว่าแม่

เพราะฉะนั้นก็เลยกลายมาเป็นผูกพันกันมาตลอด
เดี๋ยวเราไปคุยกับทางนู้นบ้าง นะ ไป

ขออนุญาตย้อนไปในละครเมื่อกี้ที่เราเห็น กัน ค่ะ
เราเนี่ยมาเอะใจตอนไหน
ว่าสามีเราเนี่ยเขาจะไปมีคนอื่นค่ะ เพื่อนนะคะ

ว่าแฟนเราเนี่ยไปกับ ผู้หญิงแต่เขา ไม่รู้ว่าผู้หญิง อ่า

จะไปบอกพ่อบอกแม่ก็กลัวว่า

ก็ไปปรึกษาเพื่อนคนที่สนิทที่สุด
เพื่อนก็พูดเลยว่าขวัญบนโลกใบเนี้ย
มันไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกนะ
ที่จะรักผู้หญิงเพียงคนเดียว

หมายถึงไอ้เพื่อนคนที่มีอะไรกับผัวเราเนี่ย

ใช่ค่ะก็นอนหนุนตักร้องไห้
ต้องทำใจนะเราก็ทำใจ

เราก็ไปเจอว่ารถมอไซค์แฟนเราอะ

มัน ถามตัวเองว่า

ไม่ใช่ ไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้

แต่ก็คืออยากจะรู้คำตอบ

คือเขาอยู่ด้วยกันน่ะแต่ไม่ถึงกับ

เราไม่รู้ว่า เราจะทำยังไง
กับสองคนนี้ว่าเพื่อนกับผัว

หรือมันจะเลือกคนใดคนหนึ่ง

คือเราก็ลงมาคือเขาเรียกเราก็ไม่ฟัง
เราก็ขี่มอไซค์ไปเนาะเราก็สวมหมวกกันน็อก

มันใส่มาที่หมวกกันน็อกเนี่ย
พร้อมกับน้ำตาที่มันพรั่งพรูอยู่ใน
ในหมวกกันน็อกเนี่ยโอ้ย
อะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิต

ฟ้าเนี่ยพาลงมากลางหัวกูเลยให้กูตาย

คืออารมณ์เรามันเป็นประมาณนั้น

ก็บอกแม่แม่กอดหนูหน่อย

เสร็จแล้วก็คือไม่ได้คุยกัน
ไม่ยอมวันที่ลูกเขาไปหาวันนั้นนะครับ

ใช่ลูกสาวมาตัวสั่นแบบลูกนกเลย

แม่กอดหนูหน่อยแม่กอดหนูหน่อย

ฟื้นขึ้นมาเขาไม่ใช่คนเดิม

ก็เล่นเนี่ยเรื่องรักเมียหลวงห่วงเมียน้อย

มันเป็นฉากที่พระเอกรัวจูบเรา

เราก็ขย่ำนางโกงเลย
ขยำจริงๆอะตีกับมันจริงๆ

หน้าเวทีคนนี่ลุกพึบหมดเลย

ว่ามึงมาแย่งงานการเนี่ยพ่อไม่รับเลย
เพราะมันมันดังขึ้นมาว่า
คณะนี้ เสียสติไปแล้ว นางเอก
แต่พ่อก็ยังมุมานะที่จะพาลูกไปไหว้
แล้วก็พาไปศาลเจ้าต่างๆ

มึงเหรอจะมารักษากูได้มึงรักษากูไม่ได้หรอก
โอ้ยไปไม่รู้กี่หมอ ที่ค่ะ
เขาก็จะมาบ้านแม่อย่างเดียว

กำลังเล่นเพลงอีแซวกันอยู่
ถ้าแม่ไม่พาหนูไปหนูไม่หายหรอก
มีแม่คนเดียวที่จะรักษาหนู

มาโรงพยาบาลสถานเดียว ก็เห็นว่าโรงพยาบาลเป็นที่พึ่ง แล้วก็เป็นที่พึ่งได้จริง ค่ะ
คือเวลาเราหมดทุกอย่าง
สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือความรัก

ลูกถึงจะกลับมาหาเราเวลาเป็นอย่าง

บอกไม่ต้องกลัวแล้วก็ลูกแม่

ถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสที่จะพูดกับ
อดีตเพื่อนกับสามีเรา

เราก็รู้แล้วเราว่าถ้าเธอทิ้งเราไป
เราก็สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีอยู่ได้

มารายการของเราอยากได้เงินไปทำอะไรจ๊ะ

เพราะว่าเครื่องขยายเสียงเราเนี่ย

ทะเบียนรถนะไปจำนำเพื่อที่จะ

ให้ทันงาน แต่ของที่
คุณขวัญนำมาจำนำกับทางรายการ

ชุดมัสซีและกระบุงหาบ

ประกอบเทศมหาชาติในงานบุญต่างๆ

เปรียบเสมือนผ้ายันของพี่ขวัญเลยล่ะครับ ชุดมัดซีและกระบุงหาบ

ล้าน ฮะ สียังสแกมา ดูดิ

เย็บเองแล้วก็เป็นความภูมิใจอีก

คือซื้อมาได้สักประมาณสิบปี

มีคุณค่าและสำคัญกับพี่ขนาดไหน
ก็ที่สุดในชีวิตนะ

แล้วก็ซื้อยารักษาโรคได้ด้วย

เรียกว่าเป็นของสำคัญที่มีค่ามาก
แต่ว่ายังดูใหม่มากๆอยู่
ถ้าไม่ได้กลับไปทำไงฮะคุณขวัญ

ไปดูราคามหาชนค่ะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
ป้าชอบดูเทศน์กัณหาชาลี
ตอนไปเก็บผลไม้กลางป่า

รวมๆแล้วผมให้ สองพันห้าร้อย ครับ
พี่ผู้ชายคนนี้น่ารักมากเลยอะ

กี้นี้นะคะเราก็ได้หลายราคานะคะ

ราคามหาชนนะคะอยู่ที่
โอ้โห เธอ

ผมไม่ให้กลับไปหรอกอายเขาเปล่า

แต่ก่อนที่จะไปรู้ราคาจากที่รายการเราจะให้ในวันนี้

ตอนใส่องค์ทรงเครื่องแบบนี้

แสดงให้เราดูสักหน่อยได้ไหมครับพี่ขวัญ
มองดูต้นผลไม้ ในภัยสน
ไม้ทุกต้นเพียนผิด คิดสงสัย
เมื่อวานนี้มีผล
แต่วันนี้นี่ชะไหน ยายไม่มี
ต้องเชิญท่านทำทุน ทำบุญกันเถิด
ได้ก่อเกิดเป็นโบสถ์นะเป็นวิหาร
ต้องเชิญท่านมาเป็นผลไม้ในป่าหิมพานต์

เอชัยยา
ทองเส้นใหญ่ด้วย

กระดกแล้ว มันไม่กึ่งอะ

องข้าง อ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่า เท่ากันแล้ว ตายแล้วทำไมเมียกำนันมีแต่สีแดง
กำนันมีแต่สีเขียวอะ เอ้า

สาธุนะแม่อะนี่อ่าจะ
ขอบคุณกำนันเอชยาที่น่ารัก
ว่าหาบหนักต้องเอาไป ถวายวัดท่าน
เพราะนี่ไม่ใช่ของเราคราวที่ร่วมงาน
ต้องเอาทำบุญทำทานร่วมกัน ไป
พิกุล ขอเชิญท่านทำบุญ
ร่วมกันเออ ขอบคุณค่ะ
เป็นการแสดงที่ทรงคุณค่ามาก

ที่ร่วมแสดงกับลูกกับหลานในวันนี้ด้วย

และรวมทั้งคณะนักดนตรีด้วยนะครับ

ให้คุณแม่ได้ไปพักด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือชุดมัดซีนะครับ
ซึ่งพี่ขวัญเนี่ยใช้แสดงเทศมหาชาติมานานมากแล้ว

พอใจไหมกับราคานี้ ถ้าพอใจนะครับขอเชิญคุณขวัญจำนำครับ พอใจค่ะ

แล้วตอนนี้นะคะพี่ขวัญนะคะก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย สี่พันสามร้อย บาท ยังไม่หมดเพราะว่าพี่เออยากแจกอีก มันต้องแจกแต่ก่อนที่จะไปแจกเนี่ยเขาจะต้องมาไถ่ของคืน ก็อยากให้เขาได้ของคืนน่ะเพราะ ฉะนั้นเข้าสู่ช่วงไถ่ของ โอ้ จริง ค่ะ กติกาการไถ่ของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียวโดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด

และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งครับ
ช่วงที่ตอนที่เราไม่อยู่กับร่องกับรอย
จำได้ไหมคะว่าเราเคยไปอาละวาดที่อื่นอีกไหม
มีไปอารวาสที่สี่แยกไฟแดง
สี่แยกไฟแดง ยังไงอะคะ? ใช่ค่ะ
จราจรเขาโบกรถอยู่เราก็ไปโบกรถ

เราก็อุตส่าห์จะทำความดีจะไปช่วยตำรวจ

พี่ โอ้
แตงโมที่ขวัญทุ่มไปวันนั้นเนี่ย พันธุ์อะไร เออมันเป็นพันธุ์อะไร
ใช่พันธุ์จินตลาไหม ไม่รู้หรอกนะ ถ้า ไม่รู้ไม่เป็นไรครับอยู่ที่แตงโมนี่แหละครับไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่รู้อะ ค่ะ ไม่รู้ หรอกเนาะไม่รู้หรอก เนาะ เออ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า แตงโมจินตลาตั้งตามชื่อใคร ข้อหนึ่งจินตลา
พูนลาภค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขามีเพลงชื่อ แตงโม
ตอบเร็วมากนะ ตอบมาแล้วข้อหนึ่งนะคะ

แตงโมจินตราเขาว่า โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
แต่คำตอบข้อนี้จะหวานเจี๊ยบเหมือนแตงโมหรือไม่

ผิดครับ
จริงแล้วเนี่ยพันธุ์จินตลานั้นนะฮะ
ตั้งตามชื่อของพี่แหม่มจินตลาสุขพัฒน์
ใช่ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ ช่วงนั้นน่ะ
เป็นช่วงที่พี่แหม่มดังมากๆ พี่แหม่มจินตลาเนาะ
เล่นหนังเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยถูกนำชื่อจินตลานี่แหละค่ะใช่

เพราะว่าประมาณว่าหวานเหมือนหน้าของพี่แหม่มตอนนั้น
ไม่เป็นไรนะคะ ตอบคำถาม หนึ่ง ข้อ ตอบผิดไป หนึ่ง ข้อนะคะ

ไม่เป็นไร เรายังมีอีกสามข้อ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
เล่นลิเกใช้ชื่อคณะลิเกว่าอะไร

เพราะว่าพี่ชายชื่อไทยรัฐค่ะ
พี่ชื่อขวัญประชาพ่อก็เลยตั้งเป็นไทยรัฐขวัญประชา

พ่อเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วคราวนี้วันที่แม่คลอดพี่ชายออกมาเนี่ย
มันเป็นวันสำคัญของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เขาก็เลยนำชื่อนี้ไปตั้งชื่อพี่ชาย

พี่ชายามิชัยเนี่ยพี่เรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกนะ

แล้วโตขึ้นมานะพี่ก็ทำงานอยู่ที่ไทยรัฐทีวี

แล้วเดี๋ยววันดีคืนดีพี่จะไปเป็นพนักงานที่ไทยรัฐแล้ว

ชีวิตเราวนเวียนอยู่กับไทยรัฐนี่แหละ ปักหลัก

ที่นี่มีแต่คนใจดีและมีน้ำใจ

เหมือนรายการเราเลยอะใจดีมีแต่แจกกับแจก

ครับ ฝากด้วยนะครับต้องอยู่

ทราบมาเปล่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยจริงแล้วเนี่ยยุคแรกสุดชื่อหนังสือพิมพ์ว่า

ก็ได้มาออกหนังสือพิมพ์อีกชื่อหนึ่ง
แล้วก็จนมาเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในยุคที่สามนี้
ค่ะ คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า

ผู้ก่อตั้งเคยออกหนังสือพิมพ์ชื่อว่าอะไร
ข้อหนึ่งสารสุพรรณ
ข้อสองเสียงอ่างทอง
อันนี้ต้องเดาเลยค่ะต้องต้องเดานะ

แม่ รู้จักไทยรัฐอย่างเดียว
จ้าเอออันไหน
งั้นขอตอบเป็นข้อหนึ่งค่ะสางสุพรรณค่ะ

แต่ไม่ทันยุคก่อนหน้าจริง
ริงๆคุณผู้ชมครับ
ข้อนี้ทำเอาพี่ขวัญของเราหนักใจเลยล่ะ

ข้อนี้จะพลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับ

หลังจากที่หนังสือพิมพ์ข่าวภาพถูกคณะปฏิวัติสั่งปิดไปเนี่ยนะครับ
คุณกัมพลผู้ก่อตั้งจึงได้ไปเช่าซื้อหัวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่ชื่อว่าเสียงอ่างทอง

ซึ่งปกติเนี่ยเสียงอ่างทองเนี่ยนะครับ
จะออกในจังหวัดอ่างทองมาพิมพ์จำหน่ายรายวันในส่วนกลางเมื่อปีพศสองพัน
และต่อมานะคะ เสียงอ่างทองก็ถูกสั่งปิดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากผลกระทบของการเสนอข่าวการเมือง
ทำให้คุณกำพลนะคะก็ได้เปิดหนังสือพิมพ์หัวใหม่ อีกครั้งหนึ่งอืม
ในชื่อว่าไทยรัฐนั่นเองนะคะในปี สองพันห้า
แล้วก็เปิดมาถึงปัจจุบันนี้เลย ค่ะ
ตอบคำถามไปแล้วสองข้อยังไม่ถูกเลยนะคะไม่
เป็นไร เราเหลืออีกสองข้อเราต้องสู้กันต่อนะคะ ตามต่อ
ที่เหลือเนี่ยพลาดไม่ได้แล้วจริงนะ
โอ้โห เข้าตาจนเสร็จแล้วล่ะครับพี่ขวัญ
เมื่อตอบผิดสองข้อรวด บอกเลยครับ
ตอนนี้ชุดมัดสีมีสิทธิ์หลุดจำนำ
และไถ่ของไม่สำเร็จสูงมากๆเลย
ข้อที่เหลือต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับ
เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้ว

หลังพิงฝาแล้วล่ะครับผู้จำนำของเรา
พี่ขวัญใกล้เคียงกับการไถ่ชุดมัดซี่ของรัก
ที่เอามาจำนำไม่สำเร็จเพราะตอบผิดไปแล้วถึงสองข้อ

แล้วจัดคำตอบแม่นๆกับอีกสองข้อที่เหลือด้วยนะครับ
ไม่งั้นน้ำตาท่วมเวทีแน่
ปรบมือให้กำลังใจก่อนครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
พี่ขวัญ ชอบร้องเพลงไหม ค่ะ ชอบค่ะ
นักร้องในดวงใจลูกทุ่งคือใครครับ
มีสุนารีฝนธนสุนทรแคทริยามาราศรี

จริงแล้วเนี่ยคุณรู้ไหมเขาชื่อสุกัญญาปานกรด

หัวเราะเขาชื่อสุกัญญาแต่ตัวเองชื่อเสมา

คัทริยามารสีน่ะเป็นชื่อในวงการนะครับ
ถูกตั้งขึ้นโดยเจ้าของค่ายเพลงท่านหนึ่ง

ก็ตั้งชื่อให้ตามคนดังในสมัยนั้นนะฮะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
คัทรยามารสีตั้งตามชื่อใคร
แคทริยาอิงลิช
คัทริยาแมคอินทอช
โว้ย คัทลียาแม็กอินทอช

ใจอะพี่อยากจะตอบเป็นแคทเทลียอิงลิช
แต่ว่าตัวหนังสืออะมันไปเหมือนคัตเทเรียแม็กอินทอช
แต่ตอบข้อหนึ่งมาผิดทั้งสองข้อเลย
แต่ใจก็รักเลขหนึ่งอยู่นั่นแหละความ สวยเออรักใครเอา
ค่ะ งั้นข้อหนึ่งค่ะ
แคทเทเลีย อังกฤษค่ะ

ข้อ หนึ่ง Cattleya English ค่ะ
เป็นคำตอบที่

ไม่ใช่แค่พี่ขวัญกับแม่เท่านั้นนะครับ
ที่ใจไม่สู้ดี พี่เบนซ์ของเราก็ด้วย
หากตอบผิดพี่ขวัญจะเสียชุดมัดสีที่เอามาจำนำเลยล่ะครับ

ถูกครับ
ดีใจมากที่ยังมีข้อหนึ่งที่ถูก
แคทริยามารสีเนี่ยนะครับเพื่อนของผมคนนี้

ซึ่งทำเพลงให้กับคุณเท่อุเทนพรมมิน

ก็เลยชวนแคทมาทำร้องเพลงในค่ายดีกว่า
แล้วก็คุณชัยนี่นะคะเป็นคนตั้งชื่อ

เพราะว่ามาจากชื่อของคุณแคทริยาอิงลิช

ก็เลย นำนามสกุลมาราศีเนี่ยก็มาจากชื่อของคุณแม่พี่แคทด้วย ขอนามสกุล

ก็เลยกลายเป็นแคทลียามาลาสี ค่ะ
ตอนนี้นะคะตอบคำถามไปแล้ว สาม ข้อ

มีเงินสะสม ห้าพัน บาทค่ะ
เย้
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่เลยครับ

ทับทันค่ะ อำเภอ ทับทันค่ะ แล้วมีอะไรอีก

เคยได้ยินที่มาที่ไปของอำเภอสว่างอารมณ์ไหมคะ ไม่ไม่

เขามีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาค่ะว่าสมัยก่อนกองทัพพม่าได้เดินทางมาถึงตรงเนี้ยในช่วงรุ่งเช้า
เกือบเกือบสว่างแล้ว ชาวบ้านจึงเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าสว่างอารมณ์
แล้วก็กลายเป็นชื่ออำเภอ เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ที่มาของชื่ออำเภอสว่างอารมณ์ กองทัพพม่าเดินทางมาอำเภอสว่างอารมณ์
ด้วยอารมณ์ใด โอ้โห ข้อหนึ่งสุขสดใสหัวใจเบิกบาน
ข้อสองแตกตื่นตระหนกตกใจ บอกตรงๆแล้วพี่ไม่ทราบเลย
แต่ว่าหัวใจตัวเองเนี่ยมันตนกแล้วก็ตกใจแล้วก็เครียด
กลัวว่า ตัวเองน่ะ
จะไม่ได้ชุดทำมาหากินเนี่ยกลับบ้านอืมมันแต่ก็ต้องเดาอะ
ก็ตอบด้วยด้วยหัวใจตัวเองณเวลา นี้ ตอบ ว่า
ตอบว่าแตกตื่นตระหนกตกใจ ตอบมาแล้วนะคะ
ข้อสองแตกตื่นตระหนกตกใจค่ะ เป็นคำตอบที่ เงินรางวัลเรื่องเล็กไปเลยครับ
เมื่อเทียบกับชุดมัดสีที่กำลังเดิมพันกับคำตอบนี้ หากตอบถูกได้ไถ่ชุดกลับบ้าน
แต่หากตอบผิดโบกมือลากันไปข้าง มาครับ ชี้ชะตากันเลย

ดีใจมากลุ้นมากเลยอะมันมันเป็นสิ่งสำคัญของเราอะ
แล้วเหมือนเหมือนเราตั้งความหวังว่า เราจะช่วยเหลือครอบครัวได้
แต่พอมาถึงคำถามนี้ มันเหมือนว่า เราจะไม่ได้เราจะไม่ได้เขากลับบ้าน
มันเป็นอะไรที่แบบน้ำตาจะไหล ดีใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟังเฉลยกันสักนิดนึง ฮะ
คุณผู้ชมครับกองทัพพม่าเขาเดินทางมาที่อำเภอสว่างอารมณ์
ด้วยอารมณ์ที่แตกตื่นตระหนกตกใจ มีเรื่องเล่ากันไงว่าเขาทำศึกกันไทยกับพม่านั่นแหละ
สู้กันไปสู้กันมาพม่าแตกทับมาแล้วก็มาถึงบริเวณเนี้ย
ที่อำเภอสว่างอารมณ์เนี่ยเช้าพอดีหรือช่วงเช้ามืดพอดี
แล้วก็ตามกันไปทันนะที่อำเภอทับทันก็เลยชื่ออำเภอทับทันนั่นแหละ อ่า
เป็นที่มาของอำเภอข้างเคียงเราเนี่ยนะคะ จึงเรียกบริเวณนี้ว่าสว่าง อารมณ์นั่นเองนะ คะ ครับ สว่าง อารมณ์นั่นเอง
เฮ้ยหัวใจจะวาย แต่ในที่สุดนะคะ ตอบคำถาม สี่ ข้อตอบถูก สอง ข้อรับเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาท
และที่สำคัญมากๆคือไถ่ของสำเร็ จ ไถ่ของ สำเร็จ
ตอนนี้เราสบายใจแล้ว เพราะว่าไถ่ของสำเร็จเรียบร้อยแล้ว อะ
แต่ว่าเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาทสามารถเพิ่มเป็น สองหมื่น บาทได้ทันที
ถ้าสามารถเล่นเกมสำเร็จในช่วงตั๋วจำนำโชคนะคะ กติกาจะเป็นยังไงไปชมค่ะ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกมเอวหวานสะบัดแผ่น
ผู้จำนำจะมีแผ่นซีดีห้อยอยู่กับสปริงที่ผูกติดกับตัว
ซึ่งต้องอาศัยเอวหวานๆสะบัดแผ่นซีดี
ให้ไปถึงยังจุดหมายภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จนะครับ เงินรางวัลอีกหนึ่งเท่า
เบิ้ลให้ไปเลย

เราก็รู้ทันทีเลยว่ามันยากสำหรับเรา
เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยโยกเอวเลย

หยุด อย่าหยุด ถูกถูกนั่นแหละ พอหยุดแล้วก็ถอยกลับ หมุนมาหมุนมา
พอเรามาทำจริงแล้วยิ่งยากกว่าที่เราคิดไว้อีก

พอเราผิดจังหวะปุ๊บแผ่นมันก็ย้อนกลับมา

มันกัด

นั่นแหละนั่นแหละโอเค ไปแล้วไปแล้ว

แต่ว่าจะทำสุดความสามารถที่เรามี

นิดเดียวมาแล้วเร็วนิดเดียว

เก้เก้กังกังอยู่นาน กว่าเอวจะเริ่มหวาน
ก็เสียเวลาไปหลายวินาทีแล้วล่ะ
แล้วหนึ่งร้อยวินาทีจะทันหรือไม่
มาฟังผลกันช่วงหน้านะครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
นี่คือพี่ขวัญศิษย์แม่ขวัญจิตศรีประจัน
ที่ต้องเกือบสูญเสียของจำนำ
แต่ก็ชิงตอบคำถามถูกในข้อสุดท้าย
รอดมาได้แบบวุดหวิดพร้อมกับเงิน หนึ่งหมื่น บาท
มาท้าชิงกับเกมเอวหวานสะบัดแผ่น
ที่ทำเอาพิธีกรแสนจะหนักใจ
เพราะกลัวจะไม่ทันเวลา

มาเชียร์พี่ขวัญกันต่อเลย

แต่ก็ยังลุ้นอยู่ค่ะ ใช่ ลุ้นอะไร
เรื่องเวลาค่ะ มาลุ้นกันว่า

คุณขวัญทำได้หรือไม่ได้ครับ

วันนี้ลุ้นกันจนสุดทางจ

ทั้งการตอบคำถามและเกมเบิ้ลเงินรางวัล
แต่ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความมุ่งมั่น
และความตั้งใจของสองแม่ลูกคู่นี้

จะเบิ้ลเป็น สองหมื่น บาทได้หรือไม่

ได้ค่ะ
ไหนดูดูกันหน่อยนะคะ กี่วินาที

วันนี้นะคะ รับเงินจำนำไปก่อนแล้วตอนแรกนะ
เงินรางวัลจากเมื่อกี้ หนึ่งหมื่น บาท

สำเร็จ เงินจำนวนนี้ที่ได้ไป

อะไรได้บ้างก่อนเลย อันแรกเลยก็คือส่งส่งดอกเบี้ยก่อน ให้เจ้าหนี้เขาได้รู้นะว่าเออเรามีราย อ่า
ได้มาเราก็ไม่ได้ที่จะหลบหลีก ส่วนที่สองก็คือให้แม่ไว้ แม่ต้องจับจ่ายใช้สอยเรื่องอาหารค่ะ
แม่ต้องดูแลค่ะแล้วก็ที่เหลือก็จะ
นำส่วนนี้ไปทำบุญในวันที่ไปแสดงเป็นมัสซี ค่ะ โอ้โมทนา สาธุด้วยนะ
ขอบคุณมากนะพี่ขวัญนะ ติดต่องานการแสดงยังรับลิเกอยู่ใช่ไหม ค่ะเอ่อวงลิเกนะคะ ตอนนี้ก็ขวัญประชาศรีประจันนะคะ เบอร์
ก็ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สอง ห้า ค่ะ อุทัยธานีค่ะ นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ขวัญ
และตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านนะคะ

ผู้จำนำจากทางบ้านที่เราไถ่ของให้ในวันนี้คือ
คุณวาสนาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
คุณวาสนาได้นำแหวนที่ตัวเองซื้อจากการเก็บเล็กผสมน้อยไปจำนำ
เพราะต้องเอาเงินไปดูแลคุณพ่อที่ผ่าตัดอยู่
ในราคา สามพันห้าร้อย บาท เป็นลูกที่น่ารักแบบนี้
ทางรายการก็ขอไถ่ของให้ไปเลยครับ
และก็ขอให้คุณพ่อแข็งแรงแข็งแรงหายไวๆนะครับ
สู้ๆยินดีด้วยครับ คุณวาสนา
เชิญเลยครับทุกคน หากอยากให้เราไถ่ของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ดีใจด้วยนะครับกับคนทั้งบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋า
อย่าลืมนะครับว่ารายการเกมรับจำนำของเรา

คุณสามารถเอาของอะไรก็ได้มาจำนำกับทางรายการเรา
แล้วก็รับราคาจำนำสุดพิเศษแบบนี้ได้เสมอครับ
ค่ะ พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์
เวลา หกโมงเย็นนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
วันนี้เบนซ์กับพี่เอลาไปก่อนนะคะ

แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ชยาและพรชิตาลาแล้วจ้าสวัสดี

ค่ะ
ผู้จำนำของเราในวันนี้เขาแซ่บมาก
เพราะว่าเขาสามารถเอาสามีเก่า

เรื่องจริงค่ะไม่ได้พูดเรื่องเล่นนะคะคุณท่าน
จริงนะเบ้นเห็นไหมสรุปว่าเรามีผัวหล่อสองคนใช่ไหม

คนหนึ่งเป็นทหารชายแดน
พี่สมปองมีอะไรมาจำนำในรายการครับ

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
เกมรับจำนำ